คือเหตุการณ์นี้มันมีเหตุนะครับ
คนที่ไปยิงลูกแก้วใส่รถไฟ
ยิงยิงแบบนี้นะครับ

เร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุรายนี้นะครับ
คือเพจดาวแปดแฉกรายงานออกมา

ใช้ลูกแก้วหรือไม่ก็เป็นหัวน็อตเนี่ยฮะ
ยิงใส่รถซ่อมบำรุงรถไฟฟ้าสีแดงจนเสียหายนะครับ
ขณะเคลื่อนตามรางไปสถานีดอนเมือง
จุดเกิดเหตุคาดว่าอยู่ก่อนถึงสะพานกลับรถ
ซอยวิภาวดีรังสิต สามสิบสาม เขตดอนเมืองนะครับ
โดยรถไฟฟ้าเสียหายในห้องควบคุม

ผู้ควบคุมรถบาดเจ็บ
เพราะว่ากระจกบาดมันห่างจากศีรษะแค่คืบเดียวเอง

เออพอมันแตกลงมามันก็บาดเขานะฮะ
พนักงานคุมรถให้การนะครับบอกว่าผู้ก่อเหตุเนี่ย
ยิงไม่ว่าจะเป็นลูกแก้วหรือหัวน็อตเข้ามาสามครั้ง
ทะลุกระจกห้องควบคุมซึ่งอยู่ด้านหลังเก้าอี้คนขับนะครับ
หลังเกิดเหตุตำรวจรถไฟประสานตำรวจท้องที่

ตามหาตัวผู้ก่อเหตุให้ได้นะฮะ
ส่วนผู้เสียหายแจ้งความไว้ที่สนดอนเมืองนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงตีสองของวันที่ สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ

ตำรวจสพปากคลองรังสิตรับแจ้งว่ามีชายพยายามก่อเหตุอีกฮะ
เป็นการก่อเหตุลักษัพสายไฟและสายสื่อสาร
ถูกควบคุมตัวไว้ที่สถานีรถไฟหลักหก
เบื้องต้นพบว่าเป็นชายอายุสามสิบสามปีนะฮะในกระ
เป๋าเนี่ยมีครีมมีเลื่อยแล้วก็มีคัตเตอร์ด้วย
ด้านเจ้าหน้าที่ไฟฟ้าแล้วก็เจ้าหน้าที่การรถไฟนะครับ
ซึ่งควบคุมตัวไว้ได้เนี่ยบอกว่าก่อนเกิดเหตุเกิดเหตุ

ในพื้นที่รางก็เลยเรียกตรวจสอบ

เจ้าหน้าที่ของไฟฟ้าแล้วก็การรถไฟเนี่ย
ควบคุมตัวเอาไว้เองแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
อย่างไรก็ตามอยู่ระหว่างการสอบสวนขยายผลนะคุณนะ
ว่าผู้ชายที่เข้ามาในพื้นที่รถไฟ
ก่อเหตุอะไรกันแน่
ลักทรัพย์สายไฟสายสื่อสาร
เพราะมีอุปกรณ์ครีมเลื่อยคัตเตอร์
แล้วเป็นคนเดียวกันกับคนยิงลูกแก้วอะไรหรือเปล่า

หรือว่าเป็นคนละคนคนละกลุ่มอะไร
ก็ต้องตามสืบกันต่อแล้วครับ

ลายเป็นสองเหตุที่เกิดขึ้นกับรถไฟฟ้าสายนี้นะฮะ

เรื่องของการยิงลูกแก้วหรือว่าปลาหินใส่แบบนี้

รถทั่วไปคราวนี้มาใส่รถไฟฟ้าเลย